จะเป็นสิงห์สุริยาหรือว่าพญาหลวงติดตามกันได้ในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นะครับ
ส่วนช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เรื่องราวของหนุ่มตะวันปัณวิทย์ทองน่วมหลังจากแข่งขันแบตมินตันแล้วเหมือนจะหมดสติไป

นี่แหละครับตามภาพนี่เลยนี่เป็นวินาทีที่หนุ่มตะวันปณวิทย์ทองน่วมนักแบดมินตันหนุ่มชาวไทยมือเก้าสิบของโลกนะครับ
ซึ่งตะวันนะครับก็ตามหลังวิสนูยูลี่ปราเซตโยมือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ของโลกจากอินโดนีเซีย แปดต่อสิบสี่ ในเกมแรกนะครับ
ก็ทำให้ตัวเขานั้นต้องถอนตัวจากการแข่งขันทันทีก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนแข่งขันนะครับหนุ่มตะวันเนี่ยมีอาการลมพิษขึ้นทั้งตัว
แต่ก็ยังฝืนแข่งขันต่อซึ่งตอนนี้หนุ่มตะวันนั้นปลอดภัยแล้วครับ
ขณะที่น้องเมย์นะครับรัชนกอินทนนท์ครับนักแบด มือหนึ่งของไทยนะครับ
ซึ่งเป็นแฟนสาวของตะวันก็แสดงความเป็นห่วงครับ
โพสต์อินสตาแกรมให้กำลังใจมีข้อความ แปลกมานะครับว่า
บอกว่าตะวันเป็นนักสู้แล้วก็ฮีโร่ของเธอ
ทุกคนรู้ว่านะครับตะวันทุ่มเทแค่ไหนแล้วก็อยากให้หายเร็วพักผ่อนเยอะ
โดยตะวันนั้นจะกลับถึงไทยในคืนนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งที่สนามบินดอนเมืองครับ
ก็แฟนแบตมินตันไปให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ